คุณผู้ชมคะเรื่องของภูทับเบิกที่เพชรบูรณ์นะคะก็ยังไม่จบนะคะ
ก่อนหน้านี้เราเล่าไปว่ามีสองเหตุการณ์หลัก
ก็คือเหตุการณ์ที่มีกลุ่มที่ขี่รถจักรยานยนต์เบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์
เสียงดังตอนเช้ามืดเลยเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาที่คนก็ไปพักผ่อนกัน
แล้วก็มีภาพที่รถจักรยานยนต์แข่งกันบนท้องถนนคือปิดถนนแข่งกันเลย
เดี๋ยวย้อนไปดูคลิปเหตุการณ์กันก่อนนิดนึงนะคะ
เพราะว่าเรื่องนี้มันยังมีเรื่องให้คุยกันต่อค่ะ
ฟังเสียงครับพวกขยะแต่เช้าเลย สนใจ ธรรมชาติ หลับจะนอน เบิ้ลไปเยอะเบิ้ลไปเยอะอ่าเบิ้ลไปเยอะครับเบิ้ลไปเยอะครับ อันนี้คือคลิปต้นเรื่องนะคะ เขาไปเที่ยวกันเขาใช้ชื่อว่าทริปไม่อาบน้ำ ครับ
แล้วเขาก็เห็นเนี่ยคนไปเบิ้ลเครื่องที่ภูทะเบิกช่วงเช้ามืดเลยก็ถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วก็มีกลุ่มรถจักรยานยนต์เป็น ห้าพัน คันนะปิดถนนแข่งกันนะคะ
ถนนบายพลาสป่าแดงที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์
คนเขาก็เดือดร้อนรำคาญตามภาพนี้นะคะ

แล้วมันมีประเด็นที่ว่ามีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์ภาพอุบัติเหตุ
จักรยานยนต์ขี่แข่งกันมาแล้วไปชนกับรถจักรยานยนต์ของชาวบ้าน
มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพ แล้วก็มีข้อความว่าทริปไม่อาบน้ำภูทับเบิกเพชรชบูรณ์
เหตุหน้าบ้านผมพี่ขี่รถไม่ว่าหรอกเบาได้เบาอุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้วมีคนเสียชีวิตใครจะรับผิดชอบ
แท็กฝากแชร์ถึงพวกพี่ที่ขี่มาทริปไม่อาบน้ำ

ก็เลยต้องตรวจสอบเพิ่มว่าเอ๊ะจริงไหมนอกจากไปเบิ้ลเครื่องนอกจากปิดถนนแข่งรถกันแล้ว
ชนรถจักรยานยนต์ชาวบ้านจนเขาเสียชีวิตไปหนึ่งศพจริงไหม

ทีมข่าวไปที่บ้านของผู้เสียชีวิตนะคะอยู่ในพื้นที่หมู่สิบห้าตำบลหนองแจงอำเภอบึงสามพัน
จัดงานศพให้อยู่เลยค่ะนางหนูภูลายยาวอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีถูกรถจักรยานยนต์ชนจนเสียชีวิตนะคะ
นี่คืองานศพนะคะลูกสาวให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้ค่ะนางสาวประกายอายุห้าสิบ
บอกว่าแปดพฤศจิกายนแม่ขี่รถจักรยานยนต์ไปซื้อกับข้าวที่ตลาดกำลังกลับรถ
ถูกรถจักรยานยนต์ที่ขี่มาเร็วพุ่งชนเต็มเต็มเลยจนเสียชีวิตก็เลยอยากจะฝากถึงนักท่องเที่ยวว่าต้องระวังค่ะ
ใช้รถใช้ถนนต้องระวังชาวบ้านในพื้นที่เขาด้วย
ถ้าเจอคนที่จะฆ่า
ถนนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็รู้เนาะว่าอย่างเข้ามาก็อาจจะทำให้เพชรบูรณ์เงินสะพัดหรืออะไรอะแต่เราก็ไม่ได้ว่า นี่ค่ะ ทีมข่าวของเราเราส่งคุณจิรายุทธบุญชูนะลงพื้นที่ไปนะคะ
นี่นะคะเขาก็ยอมรับว่ากลุ่มที่ขี่รถจักรยานยนต์ขึ้นไปที่ภูทับเบิกเนี่ย
เป็นกลุ่มที่เขาจัดทริป จัดทริปขึ้นไปพักผ่อนก็โพสต์เชิญชวนกันใน เฟซบุ๊ก แล้วก็แชร์ต่อกันไปเรื่อยๆทำให้วันที่ไปภู ครับ
คนไปเยอะมากเลยหนึ่งในนั้นก็คือกลุ่มที่ไปปิดถนนแข่งรถจักรยานยนต์
นโอ้โหเป็นการแฝงตัวไปเพื่อเข้าร่วมทริปครับเขาไม่ได้เป็นคนจัดการแข่งขัน
ขี่รถจักรยานยนต์กันบนถนนสาธารณะนะแต่เหมือนกับแฝงตัวไป
ไปเที่ยวก็เลยแฝงตัวไปแล้วแข่งกันซะเลยอ่า
เออเบิ้ลทำไม เขาบอกว่าอากาศมันเย็นไง เอาแล้วยังไง
รถจักรยานยนต์ก็ต้องวอร์มเครื่องไงอุ่นเครื่องวอร์มเครื่อง
เขาอ้างแบบนี้แต่ก็ตีสี่ตีห้าค่ะเช้ามืดค่ะ
เป็นช่วงที่คนกำลังนอนพักผ่อนกันนะคะ
คือปกติวอร์มเครื่องเนี่ยเอาแค่เครื่องติดสักทีสองทีก็พอมั้ง
เขาก็เลยบอกว่างั้นก็ขอโทษก็แล้วกัน
ขอโทษแทนทุกคนที่ไปสร้างความเดือดร้อนนะ
เสือดุสิตบอกว่าแต่ประเด็นที่ว่าขี่รถจักรยานยนต์
ชนคนตายเนี่ยไม่เกี่ยวนะ

ก็คือกลุ่มที่เขาไปขี่รถจักรยานยนต์กันเนี่ยมันมีหลายกลุ่ม
เขาก็เลยบอกไอ้ฝั่งของเขาอะ
เขาไม่รู้ว่ามันมีเหตุการณ์อุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
เขาบอกเขาไม่เกี่ยวไม่ใช่กลุ่มเขาค่ะ
เขาก็บอกว่าคือกลุ่มของเขาเนี่ยก็ขี่รถจักรยานยนต์
ทริปไปตามที่ต่างก็ไปกันเป็นร้อยร้อยคันนะคะ
ก็มีหลายคลิปเขาก็ถ้าเกิดคลิปคลิปไหนสร้างความเดือดร้อน
เขาก็ขออภัยด้วยก็แล้วกัน
บางครั้งก็ประสบอุบัติเหตุก็เสียชีวิตกันเองก็มีนะ
ตอนไปชนลวดสลิงตอนนั้นก็มีอยู่คลิปหนึ่งนะทริปทำบุญนะครับ